แล้วก็ผลิตเฟอร์นิเจอร์ในคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับ

เขาก็เลยมีวิธีการในการที่จะเอาใจคนที่รักคอนโดนะครับ
รายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์กันครับ
ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคนไทย
ที่เข้ามาดูแลงานผลิตและติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ในห้องพัก สี่ร้อยสี่สิบสอง ห้อง
เติบโตอย่างรวดเร็วของคอนโดมิเนียมในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา
เป็นโอกาสที่วีก้าศิษกุลพินโย
จากเดิมที่รับเฉพาะการตกแต่งชุดห้องครัว
คอนโดมิเนียมบ้านจัดสรรและโรงแรม
เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ
เราพยายามวิเคราะห์วิธีการทำงานในคอนโด
นะคะ แล้วก็ในโรงแรมเนี่ยคือต้องใช้เวลาที่สั้น

ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเพียงแค่เข้าประกอบหน้างาน ค่ะ
เราก็เลย มีทีมงานที่วิเคราะห์งาน interior เนี่ย
ให้ทำแมสแล้วก็ผลิตจากเครื่องจักร ร้อยเปอร์เซ็นต์

สตาร์มาร์คจะผลิตและประกอบเฟอร์นิเจอร์
ตามรูปแบบที่บริษัทอินทีเรีย
หรือฝ่ายดีไซน์ของลูกค้าได้ออกแบบไว้

และประโยชน์การใช้สอยเป็นสำคัญ

คุณผู้ชมคะอย่างตู้นี้ค่ะคือตู้สำหรับวางรองเท้า
ที่ถูกออกแบบให้จัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
ทำให้การก่อสร้างของโครงการอสังหาริมทรัพย์อาจล่าช้าได้
ทำให้โรงแรมเปิดตัวได้เร็วขึ้น รวมทั้งยังช่วยลดปัญหาฝุ่นและกลิ่นสี
แล้วก็อีกอย่างก็คือว่ามาตรฐานจะต่างกัน แล้วก็ต้องมาทำผลิตณในไซต์ของลูกค้า
แล้วก็ฝุ่นจะเยอะ สีจะกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ
นั่นหมายถึงว่าเวลาผู้เข้าพักก็เวลาเข้าพักก็ยังมีฝุ่นอยู่
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่ถือว่าเราของเข้ามาประกอบฝุ่นไม่มีเลย ก็ถือว่าน้อยมาก
และเพื่อเพิ่มเทคโนโลยีและมาตรฐานการผลิต
สตาร์มาร์คจึงได้ไปขอสินเชื่อธนาคารกรุงเทพเพื่อมาลงทุนซื้อเครื่องจักรใหม่ค่ะ
ในการแข่งขันทุกธุรกิจมีอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยเราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าในลายเครื่องจักรลายผลิตเองเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงเครื่องจักรปรับปรุงระบบ
แล้วก็มีระบบซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการผลิตนะคะเพื่อลดความ error ของของคน
จริงๆธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็ ให้โอกาสเราในการเป็น partner นะคะ
ก็ support เรื่อง funding ให้เราขยายธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะลงทุนในแง่ของเครื่องจักร
แล้วก็ขยายรายผลิตนะคะให้ให้ได้มากขึ้นค่ะ
เจาะกลุ่มคอนโดมิเนียมและโรงแรมในพื้นที่ต่างจังหวัดตามหัวเมืองใหญ่
แต่ก็กังวลว่าในภาวะที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่
ทำให้ลูกค้าชะลอการตัดสินใจตกแต่งบ้านออกไปก่อน
เพราะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง
ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมของเรามีคำแนะนำค่ะ

รับคอนโดสเกลขนาดใหญ่หรือโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ

ตลาดจะถูกขับเคลื่อนโดยผู้รับเหมาที่เป็นขนาดกลางและขนาดเล็ก
เนี่ยเขาต้องมีความมีแผนการในการขยายทีมการขายและการตลาด
เพื่อสร้างสัมพันธ์กับผู้รับเหมากลุ่มขนาดกลางขนาดเล็กด้วยครับ
ให้เป็นที่รู้จักผ่านผู้รับเหมาก่อสร้าง
ที่จะช่วยการันตีความน่าเชื่อถือ
ไปยังลูกค้ากลุ่มคอนโดมิเนียมและโรงแรมในพื้นที่ต่างจังหวัดได้ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี